เพื่อไปเตรียมตัวในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันจะเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งครั้งนี้ทีมไทยเตรียมความพร้อมหวังจะเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเดินทางไปเก็บตัวในยุโรปล่วงหน้าเลยครับ
เป้าหมายที่ทางสมาคมก็ไม่อยากกดดันนักกีฬาครับ
บอกว่าต้องทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ

ถ้าดีกว่าเดิมก็คือการเป็นรองแชมป์

ซึ่งนักเตะทุกคนก็คาดหวังกันมากเหมือนกันครับ
ครอบครัวก็เดินทางไปส่งนักกีฬากันนะครับ
หลายต่อหลายคนสิบสี่คนนะครับ
ที่ติดชุดนี้ไปเก็บตัวที่สเปนนะครับ

แต่ว่ายังขาดจิรวัตรสอนวิเชียนที่ติดอบรมตำรวจ

กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่อันดับสองของโลก

และทีมชาติประตูเกตชุดใหญ่นะครับ
อันดับเจ็ดของโลกวันที่ยี่สิบห้ามกราคม

บอกว่าทีมโต๊ะเล็กไทยจะเดินทางถึงไต้หวัน

ซึ่งจะมีเวลาประมาณสี่วัน

เกาหลีใต้ติดต่อขออุ่นเครื่องกับทีมไทย
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นผลดีที่ได้ปรับสภาพก่อนแข่
เหลือเพียงแค่การยืนยันเรื่องของวัน
แล้วก็เวลาในการอุ่นเครื่องเท่านั้นครับ